วัตถุดิบสำคัญสำหรับการทำข้าวหนมในวัฒนธรรมข้าวคือการนำข้าวมาผ่านกรรมวิธีการปรุงรสชาติในแบบต่างๆ
เพื่อให้เกิดรูปลักษณ์ของขนมและรสชาติที่มีความหลากหลาย โดยอุปกรณ์ในการทำขนม
ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของขนม ซึ่งการทำขนมจากวัตถุดิบที่มีข้าวเป็นวัตถุดิบหลัก
จะใช้กรรมวิธีการนึ่ง ซึ่งต้องมีหม้อซึ้งสำหรับการนึ่งขนม
และสมัยก่อนจะใช้เตาฟืนในการนึ่งขนม ซึ่งจะได้ความหอมที่มาพร้อมกับขนมที่สุกได้ที่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน